สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โหต้อนรับคุณผู้ชมด้วยความคึกคักนะคะ
ของเราโบกไงกันไปเลยนะคะโอ้โหเมื่อวานฮือฮามากค่ะ
ตั๊กกะแตนชนระดิวของเรา นะคะอย่างที่ทราบกันนะคะ ตั๊กกะแตนชลดา
อยู่แกรมมี่โกมาสิบหกปีล่าสุดนะคะ

เปิดเพลงใหม่ค่ายใหม่กันเลยทีเดียวนะคะ
จัดเต็มจัดหนักนะคะกับอัลบั้มชุดใหม่ค่ะ

โบกใหญ่โชว์นอกกรอบ

ชื่อเพลงนะคะไม่ว่าจะเป็นโบกใหญ่
ขอบายโรงฆ่าสัตว์
เออมันเหมือนมีความนัยยะว่ายังไงก็ไม่รู้
หลายคนก็ไปตีความว่ามันอัดอั้นตันใจหรือเปล่า
ทะเลาะกับแกมมี่ค่ายเก่าหรือเปล่าไม่ต่อสัญญานะคะ
ซึ่งตั๊กกะแตนบอกว่าไม่เกี่ยวนะคะพี่
หนูอยากจะโบกใหญ่จัดใหญ่เองนะคะ
ไปฟังสัมภาษณ์พ้นเดินเลยค่ะ

คิดนอกกรอบคือเป็นการที่เราบอกคนทั่วประเทศว่า

เราลุกขึ้นมาเราไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรเดิมซ้ำ
อะไรก็ได้ให้ทุกคนที่ที่มีความทุกข์ความเศร้าอะไรอย่างนี้

เราทำอะไรแล้วมีความสุขเราไม่เดือดร้อนใครคือจบ

แล้วบวกกับหน้าเวทีที่แฟนเขามีความต้องการ
บอกเอ้ยแทนขอเพลงอย่างนั้นอย่างนี้แนวนั้นแนวนี้
ขอแบบจังหวะยูนิซันโยกเด้งอะไรอย่างนี้ ก็ติดตามดูได้นะคะ ยุคนี้ก็ศิลปินฟรีแลนซ์กันเยอะ